สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องของพรรคอนาคตใหม่
กำลังเป็นเรื่องร้อนทางการเมือง พรรคอนาคตใหม่จะถูกยุบหรือไม่ถูกยุบ
มันจะมีผลกระทบต่อทางการเมืองหลายมิติแน่นอนครับ
เอาง่ายๆเลยก็คือว่ามันจะส่งผลกระทบ ไปถึงเสถียรภาพของรัฐบาลด้วย
เพราะอะไรครับเพราะถ้าพักอนาคตใหม่ถูกยุบ
กรรมการพักสิบสองคน ต้องสั่งห้าม เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง

ทางการเมืองไปสิบปี สิบสองคนที่เป็นกรรมการบริหารพรรคคนสำคัญสำคัญทั้งนั้นน่ะ ที่เหลืออีกหกสิบแปดคน ที่เหลืออีกหกสิบแปดคนเนี่ย
ยังเป็นสอสอได้อยู่ แต่ภายในหกสิบวัน คุณต้องไปหาพรรค สังกัด
ทิศทางของสสหกสิบแปดคน จะไปไหนได้ล่ะมั้งก็มีสองทางเท่านั้นน่ะ หนึ่ง
ไปเข้าพักที่เป็นพัก ฝ่ายค้านร่วมอยู่เหมือนเดิม พักเพื่อไทยพักประชาชาติ
พรรค ของคุณเสรีพิสุทธิ์คือ หกเจ็ด พรรค ที่เคยทำงานเป็นฝ่ายค้านร่วมกันมา
ไหลไปอยู่ทางนั้นไปอยู่กับพักไหนบ้าง

ไปสังกัดกับพักที่อยู่ทางซีกรัฐบาล

เป็นพักที่อยู่ในซีกรัฐบาล
โอกาสที่จะไปทางไหนมากกว่าทางไหน

โอกาสที่จะไหลไปอยู่กับซีกรัฐบาล

ที่ดีกว่าที่ไปอยู่กับ

นี่การเมืองเขาก็วิเคราะห์กันอย่างนี้

ไปอยู่กันกี่คน ถ้าไปอยู่กันมากๆตัวเลขระหว่างฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลก็จะยิ่งห่างกันมากขึ้น
ถ้าไปอยู่กับซีกรัฐบาลมากๆก็แปลว่า เสถียรภาพรัฐบาลแข็งแรงขึ้น
ที่เรียกกันว่าเสียงปริ่มน้ำก็จะหายปริ่มน้ำ จะไปเสริมความเข้มแข็ง ของ รัฐบาลได้มากขึ้น
นี่ดูกันตามตัวเลข เขาก็วิเคราะห์กันอย่างนี้
คนเขาก็มองว่าอ้าวนี่จะเป็นผลดีกับฝ่ายรัฐบาลไม่มากก็น้อย
แล้วไปรวมกันถึงวิเคราะห์กันไปว่า
ช่วงที่ผ่านมา พักอนาคตใหม่
ก็เป็นภัยคุกคามกับฐานอำนาจกับผู้มีอำนาจเก่า
แล้วจนกระทั่งที่มามีอำนาจใหม่
ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้ กรณีของการ ยุบพรรคอนาคตใหม่ที่จะเกิดขึ้น
หรือกรณีที่กรกตส่งเรื่องไปถึงสารรัฐมนูล
ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ ว่ามีเสียงเล่าเสียงลือว่ามีใบสั่ง
ผลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรี ท่านก็ออกโรงแถลงทันทีเลยว่า
ไม่เกี่ยวไม่มีใบสั่ง เป็นเรื่องของกฎหมาย
เป็นเรื่องของพยานหลักฐานเป็นเรื่องของข้อมูล ไม่เกี่ยว
แต่คำถามก็คือว่าคนเขาจะเชื่อไหมล่ะครับ
เพราะว่าในทางการเมืองก็บอกว่าความเชื่อคือความจริง
ถึงนายกจะปฏิเสธใครต่อใครจะปฏิเสธแต่ถ้าเขาเชื่อ ว่า
กรกตได้รับใบสั่งมากรกตก็ก็เสียหาย
กตตก็พยายามอธิบายหลายเรื่อง เช่น ข้อสงสัยที่ว่า
ความคืบหน้าในเรื่องนี้ไปถึงไหน

ขณะนี้กรกตอยู่ระหว่างยกร่างคำร้องเพื่อส่งสารรัฐมนูล
เชื่อว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานจะสามารถส่งสารรัฐมนูลวินิจฉัยได้
ซึ่งการมีมติดังกล่าวทางกรกตเห็นว่า
ข้อเท็จจริงยุติแล้วยุติแล้ว
เพราะนายธนทรและพักอนาคตใหม่
ยอมรับว่ามีการกู้เงินกันจริง นี่ประเด็นที่หนึ่ง
ส่วนประเด็นที่เป็นข้อกฎหมายที่ว่าการกู้ยืม พรรคการเมืองเนี่ย
ทำได้ไหมเพราะบางคนบอกว่าเอ๊ะมันผิดตรงไหนการกู้ยืม
อันนี้มีคำอธิบายอย่างนี้ครับ อธิบายว่ามาตราหกสิบสองพรปว่าด้วยพรรคการเมือง
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เขียนต่างจากพรป ว่าด้วยพรรคการเมืองปี สองพัน
อธิบายได้ว่าพรบว่าโดยพักการเมืองปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ย
กำหนดคำว่ารายได้อื่นเอาไว้ด้วย ขยายความว่า พรรคการเมืองช่วงนั้นเนี่ย
สามารถยืมเงินจากหัวหน้าพักจากเลขาธิการพัก
จากกรรมการบริหารพักได้นั่นปีห้าศูนย์
แต่ว่าพอมาถึงปีหกศูนย์ ทำไม่ได้
อันนี้เขาอธิบายว่ามันต่างกันยังไงระหว่างปีห้าศูนย์กับปีหกศูนย์
ทีนี้ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่นักวิชาการเขาเขาแคลงใจกันมาก
ก็คือว่ากกต ทำงานคราวนี้รวบรัดไปหน่อยไหม
ทำไมไม่เชิญผู้ที่เกี่ยวข้อง
หรือผู้ที่ถูกข้อกล่าวหาไปชี้แจงอธิบาย
อันนี้เนี่ย มีคำอธิบายจากกรกต.
เขาบอกว่านี่เป็นการใช้อำนาจตามมาตราเก้าสิบ
ของพรบว่าด้วยพักการเมือง
ที่เปิดช่องให้นายทะเบียนพักการเมือง
มีความเห็นพร้อมรวบรวมข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน
ส่งกรกตพิจารณาได้เลย

ฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ว่า
ไม่ต้องเชิญคุณธนทรไม่ต้องเชิญใครต่อใคร
ไปให้ข้อมูลไปสอบสวน
เหมือนที่นักวิชาการตั้งข้อแขลงใจ

แต่ผมว่าอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจ

คือมุมของอดีตกกตสมชัยศรีสุทธิยากร
อันนี้ก็ ทำให้กรกตหวาดเสียวได้เหมือนกันนะครับ
เพราะคุณสมชัยตั้งข้อสังเกตว่าอย่างนี้
สาระมาตรานี้เป็นการห้ามเงินสกปรก
ที่จะเข้ามาสนับสนุนพักการเมือง

เงินค้าของหนีภาษี
ไม่ว่าจะบริจาคสักกี่บาท
ก็ตามถือว่าห้ามรับ
เพราะเป็นการเอาเงินธุรกิจสีเทา
มาสนับสนุนฝ่ายการเมือง
คำถามจึงถามกลับไปที่กรกตว่า
กรกตแน่ใจแล้วเหรอ
ที่ใช้มาตรการมาตรานี้ในการจัดการกับพรรคอนาคตใหม่

เงินที่มาให้กู้เนี่ยเป็นเงินสกปรก
นี่คือคำถามของของคุณสมชัย

ความหนาวจึงมาเยือนกรกตเสียงข้างมาก
หากจะมีการร้องกลับว่า
กรกตวินิจฉัยโดยมิชอบ
ฉะนั้นมาถึงค่ำวันนี้
การยุบพัก อนาคตใหม่
จะส่งผลอะไรเพิ่มเติมหรือไม่
วันนี้ก็มีข่าวว่า

ที่จะแสดงออกรวมพลังกันไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้

จะเดินลงมาสู่ท้องถนนได้มากน้อยแค่ไหน
แล้วจะมีโรคแทรกลุกลามอะไรตามมาหรือไม่
เรื่องการเมืองที่อาจารย์ปียบุตรว่า
หนังม้วนเก่าจะกลับมาอีกแล้ว

เป็นประเด็นที่เราต้องก่อติดติดตามกันจริงๆครับนี่คือ ขีดเส้นใต้การเมืองคืนนี้แล้วกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ